คือยังไม่จะบอกว่ายังไงดีอะ
ด้วยความตั้งใจของเราเรารู้สึกว่าเราอยากทำอะไรแบบ
แบบเอาจริงก็เกรงใจทุกคนด้วย
ว่าแบบเออ พอมันจัดงานใหญ่บางทีเราแบบ

ล็ก สอง เดือนจะทันเหรอฮะสองกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
เขาก็วางแผนเขามานานแต่เขาไม่ได้เล่าให้ฟัง ไง อ๋อ
ตามเขา แสดงว่าฝ่ายชายเป็นคน ดูแล เออหรือว่า เขาก็ ไม่ได้ทำอะไรเท่าไหร่นะคะ ใช่
คุณตามก็จะแบบมีการโยนไอเดีย

เธอเราต้องอันนี้แล้วแหละที่เราเคยคุยกันไว้
เอาจริงๆนะโดนัทยังแบบทุกคนจะรู้สึกว่าชิลมาก
ว่าแบบเอ้ยอะไรเดี๋ยวเดือนหน้าก็มีไปทำงานที่ลอนดอน
ก็แบบก็ทุกคนว่าเฮ้ยแล้วกลับมาแป๊บเดียวอะไรเงี้ย
คือความที่เรางานเล็กอะค่ะก็จะค่อยๆค่อยๆทำอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะแบบขอโทษถ้าไม่ได้เชิญเพราะว่าร้านมันแบบ
สถานที่มันแบบเล็กมากแต่โดนัทจะส่งข่าวให้ตลอดเวลา

ไม่แต่คือเล็กในที่นี้คือแบบแขกร้อยอย่างเงี้ยเหรอ?

ก็อย่างตอนเช้าก็จะเป็นงานในครอบครัวอย่างเดียวเลยค่ะแล้วก็
ตอนเย็นก็จะแบบเล็ก

ระหว่างความเป็นไทยแล้วก็แบบเออความด้วยความที่เราสองคนแบบ
จริง ๆ เราเป็นคนง่าย ๆ กันมากๆอะเออเราเราก็นึกถึงแบบ
เราอยากจะไหว้ผู้ใหญ่นี่คือความตั้งใจหลักค่ะแล้วก็
เอ่ออีกอันนึงก็เราก็อยากจะเจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยว
ตอนแรกก็จะไม่มีเหตุไหนเพื่อนก็แบบไม่ได้
แต่เห็นไนท์ยังไงก็ไม่รู้เจ้าบ่าวก็ไป
แบบว่าเออกินข้าวกับเพื่อนทำอะไรด้วยกันกับครอบครัว
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็คือเลี้ยงเลี้ยงฉลองแบบเล็กๆน้อยๆในร้าน
ก็ตั้งใจว่าจะลดขยะ ก็จะเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์
แล้วก็ชุดก็ตอนแรกจะใส่ชุดเดียว เออจะใส่สองชุด
ตอนนี้แบบความที่งานมันมีความไทยผสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบเออทำเพิ่งทำเพิ่มชุดหนึ่ง
ที่เป็นผ้าไหมชุดผ้าไหมแต่ก็ไม่ได้เป็นแบบไม่ได้เป็นชุดไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เรียบร้อยก็กำลังดำเนินการอยู่
งงมากว่าเอ๊ะทำไมชุดปาร์ตี้เสร็จก่อนคน
แสดงว่าเราเป็นเหมือนไม่เหมือนคนอื่นที่เป็นแบบว่าที่เจ้าสาวที่แบบต้องตื่นเต้นอันนี้เราไม่ตื่นเต้นเลยหรือว่า คือมัน
ก็ตื่นเต้นนะมันมันเหมือนพอคุยกันว่าจะจะจะแต่งงานแล้วอะไรอย่างเงี้ย

หลายๆอย่างมันก็เปลี่ยนไปอะในในระหว่างแบบความเป็นแฟน
มันก็เริ่มมีความแบบเฮ้ยเรารู้สึกว่าเราจะต้องเริ่มเริ่มใช้ชีวิตด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
มันก็แบบเปลี่ยนไปแล้วก็ความที่งานเรามันแบบเล็ก
แล้วก็เรียบง่ายไม่ได้ใช้ organizer ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ก็เลยแบบเออมันเลยแบบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ทำกันเองไม่ได้แบบอะไร
แต่เดี๋ยวจะส่งรูป ให้นะทุกคนเออ จริงๆ เล็กจริงๆก็คือ อย่างที่บอกค่ะว่า ดูชิ ลมากอะดูเล็กมากแล้ว
เราอยากให้มันแบบเราอยากเราอยากคุยกับทุกคนเราแบบเออ
ขอโทษที่ไม่ได้สื่อนะคะ ขอขออภัยจริงๆ
แต่ว่าคือเอาจริงๆมันรับสถานที่มันเล็ก มากรับไม่ ได้ รองรับไม่ได้คน เยอะ
ก็คือเดี๋ยวพิธีเช้าก็คือจัดที่

ไม่บอกวันจริงหรอ
คือเดี๋ยวมีพิธีเช้าเป็นพิธีแบบรถแห่ขันหมาก
ไม่มีแข่งกัน ก็ มีอะไรบ้างคะ เอาชั
คืองานครอบครัวเลยเป็นงานเล็กอะไรอย่างเงี้ย
คือเหมือนแบบ เป็น งาน มั่น somewhere
ก็คือเป็นงานแบบเล็กใช่
แล้วก็ตอนเย็นก็เป็นแบบเป็นปาร์ตี้กินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กับเพื่อนๆกับผู้ใหญ่อะไรเงี้ยเล็กๆ

เดี๋ยวขอรูปด้วยพี่พี่เอ็มนะคะ
คือแบบไม่ได้ซีเรียสเรื่องพิธีการมากมาย
เราขอแค่แบบอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลิกไม่เลิกเขาต้องแบบเดี๋ยวมันต้องได้สัก คำตอบ ไม่ก็คือเรา
คือจะบอกว่าไงดีแล้วนะว่าสำหรับเราอะความรักมันเรียบง่ายอะ
มันแค่แบบมันแค่มีความสุขอะ
มีความสุขอะมันก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ย

ยังมีไม่ได้เพราะว่ารับละครไปสองเรื่อง

บอกพี่เอ็มเลย